คราวนี้จะส่งออกคือจะส่งรถไปขายที่ต่างประเทศ

แต่ก็ดูแล้วลักษณะเหมือนจะผิดกฎหมายเหมือนกัน

โดยผู้ที่เจอก็เป็นหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรขค่ะ

ไปตรวจสอบแล้วก็ยึดรถกระบะมาได้หนึ่งคัน

น่าจะเป็นการลักลอบส่งไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน

ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรขอเขตเชียงราย
ได้รับแจ้งมาจากทหารเรือนรขสถานีเรือเชียงของค่ะ

พฤติกรรมเนี่ยลักษณะแล้วเหมือนจะลักลอบ
นำส่งออกนอกประเทศโดยผิดกฎหมาย
ที่บริเวณบ้านเมืองกาลในตำบลริมโขง
ก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงชายแดนไทยสปปลาว

แต่ว่าจมอยู่ในโครนเกือบครึ่งคันค่ะ

ก็พบว่าไม่ใช่จุดที่มีการอนุญาต
ให้มีการนำเข้าและส่งออกสินค้า
หรือให้มีการข้ามเข้าออกชายแดนไทย

ขนรถส่งออกต่างประเทศโดยผิดกฎหมาย

ตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะ
โดยรถกระบะคันนี้เนี่ยพบว่าคนร้าย
พยายามที่จะนำข้ามฝั่งตรงจุดที่เป็นโครน

แล้วก็กะว่าจะใช้เรือเล็กมารับ
แต่รถรถน่าจะหลุดจากแผ่นกระดาน

แล้วก็จมลงไปครึ่งคันอย่างที่เห็น
กลุ่มคนร้ายก็เลยอาจจะต้องทิ้งรถเอาไว้
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบหมายเลขเครื่อง
แล้วก็ขยายผลติดตามตัวผู้เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ